รวมกลุ่มกันของคณะพระสงฆ์
คือรวมกลุ่มกันตั้งแต่ช่วงเช้าของเมื่อวานนี้

นำโดยพระเมธีธรรมาจารย์นะคะ
มีการรวมกลุ่มกันของคณะพระสงฆ์ที่พุทธมณฑล
แต่ว่าสุดท้ายมีภาพที่เกิดขึ้น
ในลักษณะที่คล้ายกับปะทะกัน
ระหว่างพระสงฆ์กับทหาร
จนทำให้โลกโซเชียลก็มีการวิพากษ์วิจารณ์
ถึงความเหมาะสมในการกระทำดังกล่าว
ก็มองว่าพระสงฆ์มีการเคลื่อนไหวแบบนี้เหมาะสมหรือไม่
บ้างก็ต่อว่าทหารว่าพระไม่ได้เริ่ม
แต่ทหารมาเริ่มก่อนเพราะว่าเป็นความเคลื่อนไหวที่สามารถเคลื่อนไหวได้
แต่ประเด็นสำคัญก็คือทางคณะพระสงฆ์ออกมาเรียกร้องห้าข้อ

หลักเลยก็คือบอกว่าไม่อยากจะให้รัฐบาล
เข้ามาก้าวไก่การทำหน้าที่ของคณะสงฆ์
อยากจะให้เดินหน้าในการแต่งตั้งสมเด็จพระสังฆราชองค์ใหม่
โดยการแต่งตั้งสมเด็จช่วงให้ขึ้นเป็นสมเด็จพระสังฆราช
อยากจะให้บรรจุพระพุทธศาสนา
ลงไปในรัฐธรรมนูญว่าเป็นศาสนาประจำชาติ

จากการชุมนุมที่พุทธมณฑลก็เคลื่อนขบวนกันไปที่ทำเนียบรัฐบาล
ซึ่งที่ธรรมเนียบรัฐบาลก็มีพลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
รวมถึงมีผู้บัญชาการทหารบกอยู่ด้วยนะคะ
ซึ่งรองนายกรัฐมนตรีก็รับหนังสือเอาไว้บอกว่าจะนำไปพิจารณา
อยากให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้
แล้วเดี๋ยวจะไล่เรียงให้ฟังว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ

ตามภาพ ตาม ภาพจริงๆแล้วเหตุการณ์อย่างที่บอกว่า เป็นเหตุการณ์น่าตกใจเลย ล่ะ
รวมกลุ่มกันของคณะพระสงฆ์เนี่ยเขาเริ่มต้นกันตั้งแต่เช้าเลยนะคะ
ตั้งแต่แปดโมงเช้า แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยที่มีความวุ่นวายเกิดขึ้น
ก็คือช่วงบ่ายเวลาประมาณ สิบสามนาฬิกา เพราะว่ามีทหารพลรเก้า ค่ะ
เข้ามาปิดกั้นบอกว่าไม่อยากจะให้พระสงฆ์และประชาชนเนี่ย
เคลื่อนขบวนเข้าไปที่พุทธมณฑล พอมีการมาปิดกั้นแล้วเนี่ย
ก็ทำให้กลุ่มคณะพระสงฆ์ไม่พอใจเนี่ยค่ะก็มีการผลักดันกัน
ระหว่างพระและทหารแล้วก็มีภาพพระกำลังโยกรถฮัมวี่ มีประชาชนด้วย
ซึ่งเป็นรถของทหารที่นำมากั้นเส้นทางไม่อยากจะให้มีการเคลื่อนขบวนของคณะพระสงฆ์นะคะ
ซึ่งเป็นการรวมกลุ่มภายใต้ชื่อว่าสกัดแผนล้มล้างการปกครองคณะสงฆ์ไทย
โดยพระเมธีธรรมาจารย์เลขาธิการศูนย์พิทักษ์พระพุทธศาสนาแห่งประเทศไทย
และเครือข่ายคณะสงฆ์และองค์กรภาคีพุทธบริษัทสี่ทั่วประเทศ

ส่วนช่วงเย็นหลังจากมีการสกัดกั้นของทหาร
มีการผลักดันกันระหว่างทหารกับคณะพระสงฆ์คณะนี้
พระเมธีธรรมจารย์ก็ได้อ่านแถลงการเลยนะคะ
ว่าวัตถุประสงค์ในการรวมกลุ่มกันครั้งนี้คืออะไร
เราไปฟังเสียงพระเมธีธรรมจารย์พูดถึงจุดยืนแล้วก็สาเหตุที่มารวมกลุ่มกันในครั้งนี้ค่ะ
ที่ประชุมคณะสงฆ์ทั่วประเทศจึงมีสังฆามติร่วมกัน
ขอให้นายกรัฐมนตรีดำเนินการดังนี้
หนึ่ง ห้ามหน่วยงานภาครัฐเข้ามาก้าวก่ายเรื่องทางสงฆ์
ขอให้ทำหน้าที่อุปถัมภ์บำรุงพระพุทธศาสนาตามแบบอย่างบรรพบุรุษไทย
สอง ขอให้รัฐบาลยึดถือธรรมเนียมปฏิบัติอันดีงามที่กระทำสืบกันมา
คือการดำเนินการใดๆที่เกี่ยวกับการปกครองคณะสงฆ์
ทางรัฐบาลจะต้องปรึกษาและได้รับความเห็นชอบจากมหาเถรสมาคมก่อน
นี่แหละค่ะก็คือจุดยืนข้อเรียกร้อง ห้า ข้อ
จากทางคณะสงฆ์ที่ออกมารวมกลุ่มกันเมื่อวานนี้
แล้วก็บอกว่าถ้าไม่ได้ตามข้อเรียกร้องดังกล่าว
จะมีการชุมนุมต่อเนื่องไปจนถึงวันมาฆบูชา ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์
แต่ว่าในจุดที่พุทธมณฑลเนี่ยก็มีผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
พลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาเข้าไปพูดคุย
แล้วก็เชิญตัวพระเมธีธรรมจารย์เมื่อสักครู่นี้นะคะ
ซึ่งเป็นแก่นำในการรวมกลุ่มกันของคณะสงฆ์ไปพูดคุยกันก่อน
หลังจากนั้นก็เคลื่อนกันมาค่ะที่ธรรมเนียบรัฐบาล
ภาพที่เห็นก็คือการยื่นหนังสือให้กับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ
รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
สำหรับข้อเรียกร้อง ห้า ข้อที่มีการเรียกร้องเรียกร้องไป
ท่านรองนายกรัฐมนตรีก็รับข้อเสนอไว้นะคะ
หลังจากนั้นกลุ่มคณะพระสงฆ์ก็เลยยุติการชุมนุมในช่วงเวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกา
แล้วก็แยกย้ายกันกลับแต่ก็รอฟัง
คณะพระสงฆ์บอกว่ารอฟังว่าจะได้ตามข้อเสนอข้อเรียกร้องห้าข้อที่ยื่นไปหรือเปล่า
ถ้าไม่ได้ตามนั้นก็อาจจะมีการออกมาเคลื่อนไหวอีก ค่ะ
ได้มีการนำโดรนขึ้นไปเก็บภาพมุมสูง
สำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ที่พุทธมณฑล
อยากให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพสำหรับภาพรวม
เหตุการณ์เมื่อวานนี้นี่เป็นภาพจากโดรนที่ทีมข่าวของเราได้ถ่ายเอาไว้
เป็นนี่คือด้านหน้า ด้านหน้าพุทธมณฑล ใช่ค่ะด้านหน้า
สังเกตว่าการจราจรเนี่ยติดขัดเลยเพราะว่าก็มีทั้งรถบัส
แล้วก็รถตู้หลายคันที่ขนคนแล้วก็พระพิสุสงฆ์มานะคะ
แล้วก็พยายามจะวนหาที่จอดแล้วก็ปล่อยคนลงก่อนแบบนี้
รถค่อนข้างติดขัดพอสมควรค่ะ
เพราะว่าเจ้าหน้าที่เองก็ไม่ยอมให้รถนั้นเข้าไปด้านในพุทธมณฑลด้วย
ส่วนบรรยากาศการชุมนุมนะคะคุณผู้ชมนี่เลย
ตอนนี้คือช่วงเวลาประมาณบ่ายสามโมงตรงค่ะ
กลุ่มประชาชนแล้วก็พระสงฆ์เนี่ยก็ออกมานั่งกลางแดดบริเวณหน้าองค์พระภายในพุทธมณฑลนะคะ
แล้วก็พระสงฆ์นับพันรูปที่อยู่ในเต็นต์เนี่ยก็ย้ายออกมานั่งรวมกันข้างนอกหมดเลย
สลับกับมีการขึ้นปราศัยโจมตีกลุ่มคัดค้านการตั้งสมเด็จพระสังฆราชด้วย
ก็ดังสลับกันกับการปราศัยแล้วก็การเปล่งเสียงสาธุจากญาติโยมที่อยู่ในบริเวณนั้นค่ะ
ทีนี้ทันทีที่โฆษกบนเวทีประกาศขึ้นมาบอกว่า
ทางรัฐบาลยอมรับเงื่อนไขที่กลุ่มผู้ชุมนุมนำเสนอไปแล้วเนี่ย
ทุกคนเขาก็ ส่งเสียงเฮกันนะคะแล้วก็ประกาศชัยชนะยุติการชุมนุมค่ะ
มีการพูดผ่านเครื่องขยายเสียงบอกว่าพวกเราชนะแล้ว
และขอให้แยกย้ายกันกลับบ้านไปพักผ่อนเพื่อจะรอฟังท่าทีของรัฐบาลต่อไปค่ะ
แต่ก็ได้มีการประกาศจุดยืนเอาไว้นะคะว่าถ้าหากว่า ทางรัฐเนี่ยไม่ทำตามขั้นตอนของกฎหมายในการสถาปนาสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่ยี่สิบ
ก็จะกลับมารวมตัวกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ภาพที่คุณผู้ชมเห็นก็คือ ชาวบ้านแล้วก็พระสงฆ์เนี่ยต่างพากันแยกย้ายนะคะสลายการชุมนุม
แล้วก็ไปขึ้นรถเดินทางกลับภูมิลำเนา
ก็สังเกตกันนะคะว่าส่วนใหญ่แล้วการเดินทางมาครั้งนี้ก็เป็นพระที่มาจากภาคกลางแล้วก็ภาคอีสานเป็นส่วนใหญ่ค่ะ
คือจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้เนี่ยแน่นอนในโลกโซเทียลก็มีการวิพากษ์วิจารณ์กัน

ก็ถามคุณผู้ชมเลยแล้วกันนะคะเช้าวันนี้คุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไร
เกี่ยวกับความเคลื่อนไหวของคณะพระสงฆ์คุณผู้ชมมองว่าเรื่องของพระพุทธศาสนาในปัจจุบันนี้เป็นอย่างไรบ้าง ค่ะ
เราถามกันมาตั้งแต่เมื่อวานนะให้คุณผู้ชมได้แสดงความคิดเห็นผ่านหน้าจอไทยรัฐทีวีก็ต่อเนื่องเลยเช้าวันนี้นะคะ
สแกนบาร์โค้ดได้ที่หน้าจอแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ส่งข้อความมาเราจะนำข้อความของคุณผู้ชมขึ้นหน้าจอเพราะเราอยากจะรู้ความคิดเห็นและมุมมองของคุณผู้ชมด้วย
เพราะว่าในโลกโซเชียลมีสองมุม แน่นอนมุมหนึ่งตั้งคำถามเลยว่าเหมาะสมหรือเปล่า ที่คณะพระสงฆ์จะออกมาเคลื่อนไหวในลักษณะแบบนี้เป็น กิจของสงฆ์หรือไม่ ค่ะ อืม ค่ะ
คือหลายคนถึงกับตั้งคำถามต่อเนื่องไปถึงการที่มีลักษณะคล้ายกับจะปะทะ กันว่านั่น คือ พฤติกรรมที่เหมาะที่ควรของพระภิกษุสงฆ์หรือไม่พบกับชัยชนะในข้อเสนอนะ ครับ
ที่มีหนวดเครา แล้วก็ตั้งคำถามว่าพระจริงหรือเปล่า ใช่
และพระทำไมถึงไว้หนวดไว้คราวแบบนี้แล้วทำไมออกมาเคลื่อนไหวแบบนี้
อีกมุมหนึ่งก็บอกว่าภาพที่เห็นในลักษณะการผลักดันกันระหว่างทหารกับพระเนี่ย
พระไม่ได้ทำอะไรเลยทหารนั่นแหละมาสกัดกั้น
ไม่ให้พระเคลื่อนไหวที่เขาสามารถเคลื่อนไหวได้ตามปกติอยู่แล้ว
ทหารทำไมต้องมาสกัดกั้นแบบนี้ ก็เลยมีการปะทะกัน อืม
แต่ภาพนี้ เป็นภาพที่ทหารนำรถฮัมวี่ไปขวางเอาไว้คือ
เพื่อไม่อยากจะให้มีการเคลื่อนไหวไปมากกว่านี้
ไม่อยากจะให้คณะพระสงฆ์เข้าไปข้างในแต่พระเนี่ยก็ไปคล้ายอยากจะล้มล้มรถเลย จะล้มรถ
มาดูเสียงวิจารณ์ในโลกโซเชียลกันหน่อย
เห็นภาพข่าวเกี่ยวกับพฤติกรรมพระวันนี้แล้วรู้สึกเศร้า
นี่ประเทศไทยเราเป็นได้ถึงเพียงนี้เชียวหรือ
อีกรายนึงก็บอกเหมือนกันบอกว่า เห็นข่าวแล้วปวดใจ ไม่อยากตักบาตรอีก
นอกจากนี้มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์เพิ่มเติมนะคะ
จากหนุ่มเสียงดีตีคุงครีเอทีฟนอกโลก
โพสต์เป็นคลิปวิดีโอเลยค่ะคุณผู้ชม

ศาสนาไม่ได้เสื่อม แต่คนที่ดูแลศาสนานั่นแหละที่เสื่อม
เป็นพระต้องละทางโลกแล้วไม่ใช่ทำพฤติกรรมแบบนี้
วิจารณ์สื่อมวลชนด้วยคุณรัชพร ใช่ค่ะก็เป็นอีกฝากฝั่งหนึ่งนะคะที่ออกมาเรียกร้องบอกว่าอยากให้สื่อเนี่ยนำเสนอข่าวอย่างถูกต้อง
เพราะว่าพระเนี่ยไม่ได้ทำร้ายทหารนะ
แต่ทหารไปทำร้ายพระก่อนพระก็เลยต้องเข้าไปห้ามค่ะ
สมาชิกยูทูปคนหนึ่งที่ชื่อเรารักพระพุทธศาสนาก็โพสต์คลิปวิดีโอ
พร้อมกับตั้งชื่อคลิปว่าทหารทำร้ายพระณพุทธมนตร
ก็เป็นเหตุการณ์ช่วงชุลมุนที่ชาวเน็ตเนี่ย
เขาก็ถ่ายภาพเอาไว้ได้นะคะ
ซึ่งพอหลายคนที่เข้าไปกดชมคลิปก็เข้าไปแสดงความคิดเห็นบอกว่า
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนลองดูดี
พระต่างหากที่กำลังล็อกคอทหารอยู่
ซึ่งหลังจากโพสต์ได้สักพักหนึ่งเนี่ยคลิปนี้ก็ถูกลบไป
ส่วนแฟนเพจเจี๊ยบเรียบด่วนค่ะมีการโพสต์ข้อความถึงประเด็นนี้เหมือนกัน
บอกว่ามีคนส่งข้อความมาทางหลังไมค์
อยากให้ช่วยแก้ข่าวเรื่องพระทำร้ายทหาร
ซึ่งเจี๊ยบก็ยืนยันกลับไปนะคะว่า
จะไม่โพสต์แก้ข่าวให้เพราะว่าไม่มีที่มาที่ไป
รวมถึงไม่มีข้อมูลในการยืนยันข้อเท็จจริงด้วย
นอกจากนี้เจี๊ยบเองก็แสดงความคิดเห็นในเรื่องนี้นะคะ
บอกว่าถ้าคนจะเสื่อมศรัทธากับพระ
ก็ไม่ใช่เป็นเพราะขบวนการบ่อนทำลายจากข้างนอก
แต่ทุกวันนี้ที่คนเสื่อมศรัทธาลงทุกวัน
ก็เพราะพฤติกรรมของคนข้างในค่ะ
แต่ก็มีฝ่ายสนับสนุนการชุมนุมในครั้งนี้นะคะ
ก็มีการเปลี่ยนภาพโปรไฟล์ในเฟซบุ๊กเป็นภาพกงล้อ
ที่แปลว่าเรารักพระพุทธศาสนา
สำหรับกระแสวิจารณ์ที่เกิดขึ้นในโลกโซเชียลทำให้มีแฮชแท็ก
ที่นิยมในช่วงค่ำวานนี้
แฮชแท็กกันเยอะเลยก็คือแฮชแท็กคำว่าธรรมกาย นะคะ สำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสรุปแล้วเป็นอย่างไร อืม
ก็คือทางคณะพระสงฆ์ก็ได้ยื่นข้อเรียกร้องห้าข้อไปยังรัฐบาล
พลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
รับหนังสือไว้ในฐานะตัวแทนของรัฐบาล
รับปากว่าจะนำไปพิจารณา
รับหนังสือแล้วพระเมธีธรรมจารย์ว่าอย่างไร
รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีสุวพันธ์ตันยุวัฒนะว่าอย่างไร
เพราะว่ารัฐมนตรีสุวพันธ์ดูแลเรื่องของพระพุทธศาสนาเป็นหลัก
ไปฟังเสียงสองท่านนะคะ
วันนี้อาตมาคิดว่าเป็นบรรยากาศที่ดี

แล้วก็คิดว่าก็การชุมนุมก็คงไม่ยืดเยื้อไปกว่าวันนี้
ถ้าข้อเสนอที่เป็นแบบนี้นะฮะ

แต่ว่าเช่นเรื่อง การที่ทำอย่างไร
จึงจะไม่คุกคามมหาเถรสมาคมทั้งคณะนั้นก็เรื่องหนึ่ง

ต้องไปแก้ไขปัญหาซึ่งก็ต้องใช้เวลาอยู่บ้าง
ข้อที่สองคือก็คือเรื่อง มติมหาเถรสมาคมตั้งแต่วันที่ห้ามกรา
เรื่องการเสนอชื่อสมเด็จพระสังฆราช ทางท่านรองนายก
ท่านก็รับปากว่าท่านจะไปดูแลให้จะไปจัดการให้ไปดำเนินการให้
และประสานงานกับท่านนายกรัฐมนตรีเมื่อกลับมาจากต่างประเทศ
ต้องกลับไปคุยกับแกนนำต้องกลับไปคุยกับ พระผู้นำทั้งหลายว่าเราจะเอายังไง
แต่ว่าที่พูดไว้เนี่ยว่าเรายังอาตมาเคยพูดหลายครั้งแล้วว่า
ให้เวลาสักระยะหนึ่งแล้วก็พระจะมารวมกัน
คราวนี้ก็เหมือนกันเมื่อเรามารวมกันแล้วก็คงให้เวลาสักระยะหนึ่ง
ในการดำเนินตามตามข้อเรียกร้อง แล้วก็ยังยัง จะเรียกว่าอะไรใช้คำว่า
พระสงฆ์ก็ยังมีความรู้สึกตรงกันว่าจะต้องกลับมาอีก
ค่ะนี่เป็นเสียงของพระเมธีธรรมา จารย์หลังจาก ยื่น หนังสือให้ กับ รองนายก รัฐมนตรี เรียบร้อย วันนี้อาตมาคิดว่าเป็น บรรยากาศ ที่ดีทาง ฝ่ายพระสงฆ์ก็ไม่ดื้อดึง
นี้คืออีกหนึ่งขั้นตอนแล้วเป็นการยื่นหนังสือเรียบร้อยแล้ว
ยุวัฒนะด้วยว่ามีมุมมองอย่างไรในฐานะที่ดูแลเรื่องของพระพุทธศาสนานะคะ

แค่มาบอกว่าเขาท่านรู้สึกยังไง แต่ทางพระท่านแจ้งไหมครับว่าจะถอนวันนี้เลย ท่านแจ้งไหม ท่านบอกท่านจะยุติ ยุติท่านบอกว่าท่านจะยุติ แต่ถ้าไม่ยุติแล้วครับท่าน ผม
ต้อง ยุติ ห้ามใช้กฎหมายนะ ผมก็ต้องยุติถ้าท่านไม่ยุติแต่พระบอกว่า ผมก็ต้องยุติ ผมยุติ พระ บอกว่าจะยุติ
กลับมาอีกถ้าข้อเรียกร้องไม่ได้รับการ